หรือว่าถ้ามีอะไรเป็นเลขเจ็ดมันอาจจะมีอาถรรพ์

บอกว่าไม่รู้เป็นอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดหรือเปล่านะฮะ

นี่แหละฮะคุณพระราพรว่าเป็นอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดหรือเปล่า

คลิปนี้นะฮะคุณเกษราศรีลาชัยบันทึกภาพเอาไว้ได้

จอดอยู่ในลานจอดรถในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ
เธอก็ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถตามปกติ
แล้วก็นี่พอลงจากรถไปดับเครื่องเรียบร้อยแล้ว

ปรากฏหันมาอีกทีเอ้า มีไฟลุกไหม้ตรงไฟตัดหมอกนี่แหละ
ก็เลยเดินกลับเข้ามาดูตกใจฮะ

ดีที่ขอความช่วยเหลือจากรปภได้ทัน

แต่ว่าคุณเกษราบอกว่าส่วนตัวนะ
มีความเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์
เพราะป้ายทะเบียนรถของเธอนั้นมีหมายเลขเจ็ด
และก็ซื้อมาครบเจ็ดปีในเดือนตุลาคมเดือนสิบ
ส่วนจะจริงหรือไม่นั้นก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นอกจากนี้นะฮะคุณเกษราให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าเพิ่งนำรถออกมาจากอู่เอง

หลังเกิดเหตุอุบัติเหตุรถชนนะครับ
กระทั่งมาเกิดเพลิงลุกไหม้บริเวณไฟตัดหมอก
ชาวเน็ตบางกลุ่มบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟตัดหมอก

ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาถรรพ์เลขเจ็ดนะฮะ
เจ้าของคลิปก็ตอบคอมเมนต์บอกว่า
ให้ช่างเปลี่ยนไฟตัดหมอกมาได้ไม่นานเอง
และไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือเปล่า
บางอย่างเปลี่ยนมาใหม่แต่บางทีทำไม่ดี

ก็ต้องย้อนกลับไปถามทางช่างด้วยนะครับ
ล่าสุดได้เอารถคันนี้เข้าตรวจสอบกับทางอู่แล้วคุณ

แล้วก็ไฟไหม้นะฮะเป็นจุดเดียวกันกับบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุรถชนก่อนหน้านี้
ทำให้สายไฟของไฟตัดหมอกมันเกิดชำรุด
โดยตัวฉนวนของสายไฟนั้นหลุด
ทำให้สายทองแดงสองเส้นมันสัมผัสกันคุณ
มันประสับสัมผัสกันแปลบ ไฟแลบนะฮะ
พอไฟแลบเสร็จไฟลุกทันทีแล้วนะครับ

มันลอกมันปลอกมันทำให้เหลือแต่เส้นทองแดงนะฮะ
เช็คอุปกรณ์เหล่านี้ของท่านด้วยรถของท่านนะครับ
คุณผู้ชมขับรถก็ตรวจเช็คให้ดี
นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ใครจะ